คุณผู้ชมฮะเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์กันแล้วนะครับ
ปีนี้อากาศร้อนมากดังนั้นจะไปเที่ยวเล่นสงกรานที่ไหน

การเดินทางท่านต้องระมัดระวังในการเดินทาง
ขับขี่ให้ปลอดภัยกันด้วยนะครับ
หรือถ้าเหนื่อยล้าอยากจะเพิ่มความสดชื่น
ในช่วงของการขับขี่ก็แวะซื้อคาราบาลแดงระหว่างทางเลยนะฮะ
หรือว่าก่อนออกเดินทางก็พกใส่กระติกน้ำแข็ง

รับรองฮะขับรถสดชื่นตลอดเส้นทางแน่นอนนะครับ

มีคาราบาลแดงเป็นตัวช่วยทำให้สดชื่นแล้วใช่ไหม
ดื่มเสร็จปั๊บขวดทิ้งได้
แต่ฝาคาราบาลแดงห้ามเด็ดขาดเลยนะคุณผู้ชม
เก็บรักษาเอาไว้ให้ดีเพราะว่าฝาเนี่ยห้ามทิ้งค่ะ
ไม่แน่นะฝานี้อาจจะพลิกชะตาคุณผู้ชม
ให้กลายเป็นแบบโอ้โหเป็นเศรษฐีก็ได้
ใช่ฮะ เพราะอะไรล่ะคาราบาลแดงแจกทองคำแท่งค่ะ

เป็นทองคำแท่งรวมมูลค่าหนึ่งล้านบาทสามรางวัล

โอ้โหช่วงนี้ทองกำลังขึ้นราคาเลยแหละคุณ

ตกแต่งเนี่ยเป็นสไตล์แบบแดงๆเขียวๆแบบนี้
สไตล์คาราบาลแดงหนึ่งร้อยรางวัล
รวมมูลค่าทั้งหมดเนี่ยกว่า แปด ล้านบาทเชียวนะคะ

อยากเป็นผู้โชคดีนะฮะกติกาง่ายก็คือ
เขียนบีบส่งสามขั้นตอนนะครับ
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือนะฮะ
จากนั้นก็พับเล็กใส่ใต้ฝาคาราบาลแดง

อันนี้นะฮะทั้งเขียนแล้วก็บีบนะครับ
ส่วนฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับ
พร้อมชื่อนามสกุลของท่านแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับบนกระดาษด้วยลายมือ
จากนั้นก็พับเล็กใส่ใต้ฝาคันโซคูณสอง

ส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะอิน
ขออภัยตู้ปนสองย้ำ
บางปะกง ฉะเชิงเทรา
หรือกล่องชิงโชคที่ร้านซีเจมอร์

และร้านค้าที่ร่วมรายการด้วยนะครับ
ขั้นตอนนะเขียนบีบส่งครับ
ค่ะย้ำรางวัลกันอีกครั้งนะคะคุณผู้ชม
ทองคำแท่งหนึ่งล้านบาทสามรางวัล
แล้วก็มอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งร้อยคัน
อย่าช้านะคะเราจะประกาศผลผู้โชคดี
คนแรกที่จะได้รับมอเตอร์ไซค์เนี่ย
วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ในรายการตลอดข่าว

จะประกาศในรายการตอนเก้าโมงครึ่ง
ก็ส่งกันมาได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ
เรียกว่าตอนนี้นะฝาได้เริ่มทยอย
ส่งกันเข้ามาจากหลากหลายช่องทางแล้วนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นกล่องหน้าร้านซีเจมอร์
กล่องร้านถูกดีมีมาตรฐานหรือว่าทางตู้ปอนอนะครับ
บอกเลยนะฮะว่าใครที่ไม่อยากพลาดเป็นผู้โชคดีฮะ

เพราะของรางวัลใหญ่รอคุณอยู่นะครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่านึกถึงเครื่องดื่มที่จะเพิ่มความสดชื่นเนี่ย
ต้องเป็นคาราบาลแดงที่สำคัญคุณ
ราคาเท่าเดิม สิบ บาทค่ะ
แล้วเครื่องดื่มใหม่อย่างคันโซคูณสอง

มีส่วนผสมจากตับกูโคโรโนแลคโทน
แล้วก็สารสกัดขมิ้นชันอร่อยสดชื่น
หาซื้อได้แล้วนะคะที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศเลย
ช่วงเทศกาลแบบนี้เนี่ยยังไงก็ตามค่ะ
จะเดินทางไปไหนก็อยากให้ใช้รถใช้ถนนด้วยความปลอดภัยนะคะ
และที่สำคัญง่วงไม่ขับเมาไม่ขับ
มีความสุขตลอดช่วงสงกรานต์ทั้งไปทั้งกลับเลยนะคะ ครับ